เรื่องของการประชุมโลกร้อนที่ฝรั่งเศส
อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ย้ำ
ถึงหายนะที่อาจจะเกิดอย่างรุนแรงในอนาคต
จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
อดีตรองประธานาธิบดีท่านนี้ก็คือนายอัลกอร์นั่นเองนะครับ
ผู้ที่โด่งดังจากการนำเสนอผลงาน
หรือความจริงที่ไม่สะดวกนัก
ก็เป็นการถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์สารคดีนะครับ
ก่อนหน้านี้จนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็นนักนัก
รณรงค์สิ่งแวดล้อมคนสำคัญของโลก

ที่จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อวานนะฮะ
ก็บอกว่าเตือนไปยังอุตสาหกรรมต่าง
ที่ยังลงทุนโดยใช้เทคโนโลยีเก่า

อาจจะเป็นการจุดเริ่มต้นของหายนะทางธุรกิจ

จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เริ่มเห็นแล้วนะฮะ
เช่น การเคลื่อนย้ายถิ่นฐานของผู้อพยพ
และสิ่งที่อาจกระทบต่อโลกในอนาคต
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้ไม่อาจปฏิเสธ
การแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ

อัลกอร์นี่ก่อนหน้านี้เป็นคนแรก
ที่พูดประเด็นโลกร้อนจนทำให้โลกได้ยินนะฮะ
ก่อนนี้ก็แน่นอนแหละมีผู้แทนสำนักงานข้าหลวงใหญ่
ว่าในปี ห้าหก มีผู้ที่ต้องย้ายถิ่นฐาน
ที่อยู่เพราะภัยพิบัติธรรมชาติกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน
ก็คือเฉลี่ยหนึ่งคนในทุกวินาที

จำนวนประชากรที่ต้องอพยพระย้ายถิ่นฐาน
มีแค่ สิบ ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ
สำหรับการประชุมว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
จะมีขึ้นจะไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดยในขั้นตอนนี้ผู้แทนแต่ละฝ่ายกำลังเจรจา
เพื่อหาแนวทางยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ

เช่น น้ำมันหรือถ่านหิน
แต่ก็มีรายงานนะครับว่ายังเจรจากันไม่ลงตัว
โดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณจากผู้เกี่ยวข้อง

เพื่อลดการใช้พลังงานประเภทนี้นะครับ